สาวชาวเมียนมาสักอายุสักประมาณยี่สิบเอ็ดปีค่ะ

ทีนี้ญาติเชื่อว่าน่าจะถูกใครสักคนลักพาตัวไปนะคะ
หายไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
วันนี้เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชะตากรรมเป็นยังไง

ก็คือตำรวจจากสพกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะ

คนที่หายตัวไปชื่อว่านางข่ายอายุยี่สิบเอ็ดปี

ทีนี้เรามีโอกาสนี่คนนี้นะคะที่ศูนย์หาย
เรามีโอกาสไปคุยกับพี่สาวของผู้สูญหาย
บอกว่าจริงแล้วเธอมีน้องสาวสองคน
ก็พักอยู่นี่แหละห้องพักตรงนี้ด้วยกัน
ทุกคนไปทำงานกันหมดแม้แต่ผู้สูญหาย
พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไปทำงานแล้วกลับมาอีกทีคือตี๕
ตอนแรกก็ยังเห็นนะคะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลังจากที่พี่สาวเลิกงานก็มาหาน้องสาวที่ห้องตรงนี้
ปรากฏว่าเฮ้ยประตูห้องมันเปิดออกเล็กน้อยแปลกไหมแปลก
แต่พอเปิดเข้าไปข้างในไม่เจอน้องแล้ว
พบแต่เพียงข้าวของกระจัดกระจาย

และที่สำคัญปลายเตียงมีเทปเก่าสีเหลือง
มีเส้นผมของผู้หญิงติดอยู่ด้วย
โทรศัพท์ของน้องก็ยังอยู่นะแปลกไหมคะ
โทรศัพท์มือถือก็ยังอยู่ประตูด้านหลังเปิดออก
คราวนี้ตอนนั้นก็เลยพยายามช่วยกันตามหาค่ะ

ตำรวจเอาใส่ถุงเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้
หลังจากนั้น สิ่งที่พี่สาวทำต่อคือมีการโพสต์ภาพของน้องสาว
ในโลกออนไลน์เพื่อให้เพื่อนเมียนมาด้วยกัน
ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนี่
ขอให้เธอปลอดภัยเปรียบเสมือนลูกสาวของฉัน
ฉันจะสวดมนต์ขอพรให้ปลอดภัย
คือเพื่อนชาวเมียนมาด้วยกันเนี่ยสัญชาติเดียวกันก็พยายามโพสต์

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเพื่อนบ้านของนางข่าย
ให้ข้อมูลบอกว่าเออน่าสนใจมากเลย
ช่วงสายของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
คุณสง่าบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องมาจากในสวนปามหลังบ้าน
ก็เลยเดินออกไปดูตอนนั้นเห็นผู้หญิงรูปร่างเล็ก
เสื้อสีกรมแขนสั้นอยู่กับผู้ชายรูปร่างทวม
เสื้อสีกรมแขนสั้นเหมือนกัน
แต่ผู้ชายเนี่ยคุณสง่าบอกว่าไม่เห็นหน้านะ
เนื่องจากว่าต้นปามเนี่ยคือบังหน้าอยู่
ผู้หญิงเนี่ยพูดเป็นภาษาเมียนมาส่วนผู้ชายตอนนั้นเนี่ยพูดเป็นภาษาไทยนะคะ

ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันก็เลยไม่ได้เอกใจไม่ได้สนใจอะไร
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่านางขายมาเป็นบุคคลศูนย์หายแบบนี้นะคะ
ตอนแรกลุงก็ไม่รู้ลุงก็เดินไปดูได้ยินเสียง ได้ยินเสียง

พอดีหลานมันไปเอากล้องโทรศัพท์มาถ่าย
พอดีมันบอกไปกลับบ้านเรามันก็ไป

เห็นชายหญิงฉุดกระชากลากถูกัน

แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะกลายเป็นว่านางข่ายคนนี้

คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็คือผู้ชายคนนั้นแหละ
ที่อยู่ในสวนปามกับนางขานน่าจะเป็นคนสุดท้าย
ผู้ชายคนนั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ที่นางข่ายหายตัวไป

ก็เรียกผู้ชายต้องสงสัยคนนั้นมาสอบปากคำ
พอเรียกมาอีกครั้งหนึ่งคือ สิบหก พฤศจิกายนปรากฏว่าชายคนดังกล่าวติดต่อไม่ได้แล้วนะคะ
ติดต่อไม่ได้แล้วคิดว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าผู้ชายต้องสงสัยที่บอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่
ทำงานภายในโรงงานเดียวกับหญิงสาวชาวเมียนมาที่หายตัวไปเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาใหม่ เรียกชายต้องสงสัยคนนั้นกลับมาใหม่มาสอบ ปากคำแล้วก็ขยายผลต่อไปว่าไป อืม ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนางข่ายคนนี้หรือเปล่านะคะ